ไปดูลีลาการยิงประตูระดับโลกกันดีกว่านะครับ
ของเกมฟุตซอลไทยลีกในบ้านเรากับประตูสุดสวยของพีรพลสัตย์ซื่อครับ
เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบสอง ของซีซั่นนะครับ
เมื่อวานนัด วันอาทิตย์การท่าเรือเนี่ยก็ลงแข่งขันเหมือนกันนะครับ
เพื่อรักษาจ่าฝูงต่อไปแล้วก็คุยทางสู่การเป็นแชมป์

หยิบไฮไลท์มาให้ดูครับสุราชเจอกับสมุทรสาครอันดับสาม
หนึ่งศูนย์นะครับจากเรนาโต้นาทีที่สี่ครับ
แล้วก็นาทีที่สิบภูเบสโคงทองครับ
หาจังหวะยิงหักข้อเข้าไปกุ้งสายฟ้าหนีเป็น สองศู
นาทีสิบสองไตโรงเพชรเทียมครับยิงฉีดยาด้วยซ้าย
ดื้อเลยครับผู้เล่นสมุทรสาครยืนอยู่ทั้งทีมนะครับ
สุราชนำห่าง สามศูนย์ ในช่วงครึ่งแรก
จากนั้นดูนะครับจังหวะบอลยาว
จังหวะยิงแบบนี้ของพีรพลสัตว์ซื่อครับ
จักรยานอากาศตามน้ำบอลยาวจากสุรัตน์แซ่อุยนะครับ
ไม่รู้ซ้อมมายังไงแต่จังหวะมันได้ครับใส่เลยครับ

ทั้งแฟนของทางสุราชด้วยนะครับแล้วก็แฟนของทางทีมเยือนด้วย
ยอมใจจริงครับแต่ว่าจบเกมนี้สุราชปิดเกมชนะไป สามหนึ่ง นะครับ
แล้วก็แซงห้องเย็นท่าข้ามขึ้นมาอยู่ที่สี่ตามหลังสมุทรสาครอันดับสามเพียงแค่คะแนนเดียวครับ
ส่วนผลในคู่ที่เหลือการท่าเรือชนะห้องเย็นท่าข้ามไป สี่สอง
ธรรมศาสตร์ยังบลัดเสมอกับกรมทางหลวงไป สี่สี่ แล้วก็ราชนาวีชนะนนทบุรีไป หก ประตูต่อ สาม ครับ
หลังจากผ่าน ยี่สิบสอง เกมนะครับเหลืออีก สี่ เกมนะครับจะจบฤดูกาลจบที่ ยี่สิบหก นัดนะครับ
การท่าเรือยังนำครับ ห้าสิบแปด คะแนนนำชลบุรีที่มี ห้าสิบเอ็ด คะแนนอยู่ เจ็ด แต้มเท่าเดิม
แล้วก็อันดับสามเป็นสิงห์สมุทรสาครสามสิบแปดคะแนนแต่ว่าลุ้นกันมันนะครับ
อันดับสามเนี่ยเพราะว่ามีสุราธานีจี้มาแต้มเหลือแต้มเดียวแล้วก็ห้องเย็นท่าข้ามก็สามสิบเจ็ดคะแนนนะครับ
เท่ากับสุราชแต่ว่าโดนแซงด้วยประตูได้เสียที่สุราชนั้นดีกว่าอยู่ห้าลูกครับ